สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐนะคะ สวัสดีค่ะ
เที่ยงนี้จะเจอกับเราสองคนเช่นเคยอยู่กับเชอรี่แล้วก็พลอยค่ะ ใช่ค่ะ
มาเริ่มกันที่ข่าวแรกค่ะต้องบอกว่าปีนี้

รือแม้กระทั่งในเรื่องของความรักถ้าหล่อเลี้ยงไปได้อย่างนี้นะคะรับรองว่าปังแน่นอน ปัวนี่คือขั้นกว่าของความปังนะคุณผู้ชมคือความเลิศแบบอุ้ยมันใช่มันดีมันสุด
เพราะเมื่อกี้ ได้ยินหลายคำปั๊วปั๊วปั๊วนะ โดยเฉพาะเรื่องความรักถ้าเกิดว่ายังคงรักษาไว้แบบเนี้ยปั๊วแน่นอน นะเขา ว่าไว้แบบนี้ เออ ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ